ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
ได้แก่แตงโมภัทรธิดาหรือแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ท
กลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตการจากไปของดาราสาวแตงโมภัทรธิดา
ซึ่งผลทางคดีเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหา ห้า คนบนเรือ
ร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ดาราสาวเสียชีวิตล่าสุดครบรอบหนึ่งปี
นางพนิดาแม่ของแตงโมไม่อยากให้จัดงานรำลึกให้กับลูกสาว
และให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าจะเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติม
ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง สนับสนุนโดย